เอกสุรเชษฐ์แถลงจับ ผู้การเบ้ ผู้บา
ผู้ผู้การเบ้นี่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนรตสี่
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูดูภาพนะผมว่าคุณ
คือย้อนกลับไปเขามาร้องบอกว่าถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกาย

ยอดเว็บตกอะนะครับพอคุ้นไหมหกกุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชมหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่พี่เอกเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งสายใหม่ต้องรอด
พาผู้เสียหายที่เป็นวิศวกรแล้วเป็นแอดมินเว็บพนัน
ไปพบบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง
หลังจากผู้เสียหายอ้างว่าถูกเจ้าของเว็บพนันยศพลตำรวจตรี
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนรตสี่สิบเจ็ดกับบิ๊กโจ๊กนี่แหละทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าทำยอดเว็บพนันตกนะครับซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ออกมาบอกว่า
กลุ่มผู้ต้องหาได้อุ้มผู้เสียหายไปจากบ้านพักย่านโชคชัย
ไปที่ร้านกาแฟในจังหวัดชนบุรีแล้วข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
เรียกเอาทรัพย์สินไปหนึ่งแสนบาทแล้วปล่อยตัว
ซึ่งจากการสืบสวนพบว่าทำผิดจริงจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เดิมเนินคดีกับผู้ต้องหากลุ่มแรกเจ็ดคนครับ
ทำหน้าที่อุ้มแล้วก็ขู่ทำร้ายร่างกายรวมหกข้อหานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายนะครับเป็นอันตรายแก่กายใจ
ปล้นทรัพย์ข่มขืนใจหน่วงเหนียวกักขัง
ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยการขู่เข็น
โดยหนึ่งในเจ็ดผู้ต้องหาเนี่ยเป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรี
ส่งให้กลุ่มผู้ก่อเหตุส่วนสาเหตุนะครับก็บอกว่าผู้เสียหายโกงเงินเว็บพนัน
ก็ขยายผลไปนะครับเส้นทางการเงินจนสามารถจับกลุ่มผู้การเบ้ฮะ
ผู้การเบ้เจ้าของเว็บพนันแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องรวมเก้าคน
ในจำนวนนี้มีพันธบทเอกสังกัดตำรวจภูทรภาคแปดร่วมด้วย
โดยผู้การเบ้ยังให้การปฏิเสธไปขอให้การในชั้นศาล
ส่วนหลักฐานเรื่องการสั่งการการอุ้มแอดมินเว็บนะครับ
ยังสาวไม่ถึงยืนยันแม้ผู้ต้องหาเป็นตำรวจร่วมรุ่น

ถ้าผู้ต้องหาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวผมนะผมจะดำเนินการหรือไม่
นะครับนะก็ได้บอกสื่อไปแล้วว่าท่านผบตรเนี่ยท่านสั่งการนะครับ
ว่า จะเป็นใครเมื่อละเมิดต่อกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ

วันนี้เราพบพยานฐานทั้งหมดนะครับพบภาพที่หน้าตู้นะครับ
นะมี นายตำรวจที่เป็นเจ้าของเว็บไปกดเองกลายเป็นตำรวจเนี่ยนะครับ
ก็เขาบอกแล้วว่าให้มาบังคับใช้กฎหมายมาปราบปราม
แต่ไม่ใช่ไปเป็นเจ้าของเว็บเสียเองนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงนะครับ
นะก็ในเมื่อเกิดเหตุก็ต้องดำเนินการนะครับ
อ้าวแล้วผู้การเบ้เขาปฏิเสธแล้วยังรับราชการอยู่จะทำยังไงครับ
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ต้องห่วงให้เจรตำรวจนะครับ
ให้พิจารณาไปส่วนคนอื่นเนี่ยส่งฟ้องต่ออายการแล้วครับ

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอบเรื่องเว็บพนันออนไลน์
คดีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฮะ